ดูเรื่องนี้กันบ้างเขาว่าเป็นอาชีพเสี่ยงตาย เออ
เรื่องของพรานล่าพึ่ง
จังหวัดพยาวดูซิว่าเขาจะล่าพึ่งยังไง
แล้วคุณยืนอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรป้องกันเลย

คนเขามีความชำนาญมีความสามารถนะคุณผู้ชมนะ

มาเจอคนนี้ก็คือคุณทองอยู่หมั่นคิด
เป็นชาวบ้านในตะบนเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวฮะ
เนี่ยเขาน่ะเป็นพรานล่าพึ่งมือหนึ่งในพื้นที่
เขานำพึ่งแล้วก็ตัวอ่อนรวมไปถึงรังพึ่งเนี่ย
ส่งออกขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมานานแล้ว

บอกว่าอาชีพนี้ต้องใช้ความกล้านะแล้วก็ความอดทนด้วย

บางที่ต้องปีนแบบสูงเลยครับ

ริงเพื่อไปเก็บรังพึ่งขนาดใหญ่

อยู่บนต้นไม้ สูงปริ๊ดเลยล่ะครับ แล้วต้องตัดรังของผึ้งลงมาด้านล่างในสภาพที่ยังไง ใช่ ค่ะ

ยังเหมือนเดิมทุกอย่างคือตัดมาทั้งกิ่งไม้เลยอะ
สุดยอดคือตัดลงมาแล้วเนี่ยรังสมบูรณ์อยู่

โอ๊ยก็ป้องกันอยู่
เขาบอกว่ารังพึ่งที่สมบูรณ์จะขายได้ราคาที่ดี

คือถ้าเล็กอาจจะร้อยปลาย
แต่ถ้าใหญ่แล้วก็เป็นพันนะครับ

เขาบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยถ้ามาบีบขายแล้วก็
บรรจุใส่ขวดเนี่ยขายได้ขวดหนึ่งต่ำก็สามร้อยห้าสิบบาทนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเจอแม่ค้าพ่อค้าขายน้ำผึ้งไม่ต้องไปต่อเขาหรอก
ใช่ไหมบางคนบอกอุ้ยสามร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยได้ไหม
ไม่ได้หรอก ช่วงนี้น้ำตาลแพง ทำไม

เล่น คุณผู้ชมใครสนใจนะอยากซื้อผลิตภัณฑ์จากผึ้งของนายทองอยู่
ก็สามารถติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
นี่โทรไปคุณทองอยู่หมั่นคิดนะครับ

นะแล้วก็น้ำผึ้งอีกต่างหากก็ลองติดต่อเข้าไปดูนะ
ครับ มากครับ ไม่ง่าย ไม่ง่าย กว่าจะ ได้มาไม่ง่าย ทีเดียว ก็ต้องยอมเขานิดหนึ่งให้เขาจ่ายเขาไปเลยไม่ต้องไปต่อนะคะ